คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันนี่ดีกว่านะคะ

สำหรับซีรีส์ในไลน์ทีวีนั่นเอง
เพราะว่าเตรียมพบกับความสนุกขึ้นเรื่องใหม่นะ
เป็นเรื่องราวของคนรักของคนสามคน

จะเป็นไปได้หรือเปล่าเป็นไปได้หรือไม่นะคะ
เราจะรักทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายไปพร้อมกันทั้งสองคนได้เหรอ

โดยได้นักแสดงฝีมือดีมากมายเลยนะ
มาร่วมงานกันค่ะก็มีสาวเตยนะคะ
ดีมากเลยนะคะมาร่วมงานกัน

แต่งงานกับหวานใจสายร็อกอย่างพี่ปั๊บโปเตโต้สักทีนะคะ
นี้นะเจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ที่พี่แซวเรื่องแต่งงานนะครับ

เอาจริงก็คือด้วยอายุ

ใช่วุฒิภาวะของพี่เขาจริงก็พร้อมแล้วแหละ
เขาก็เห็นว่าเราสนุกกับงานในวงการบันเทิง
เขาก็ปล่อยให้เราทำงานตรงนี้แบบเต็มที่ไปก่อน

ชัดเจนนะคะเรื่องเงินต่างคนต่างเก็บนะคะ
แต่ว่าคู่นี้เขามีโมเมนต์น่ารักนะสำหรับสาวเตยกับหนุ่มปั๊บนะคะ
หนุ่มปั๊บชอบถ่ายรูปแฟนตัวเองเวลาคุณแบบเผลอหลับอะไรอย่างนี้

ฉันไม่โกรธถ้าแฟนเผลอแบบมาถ่ายรูปเราตอนเผลอ

ดูน่าเอ็นดูอะไรอย่างนี้เออน่ารักดีสำหรับคู่นี้เชียร์ให้แต่งเร็วนะจ๊ะ